มาดูกันต่อนะคะกับทีมนี้เลยค่ะ
ล่าสุดนะคะกวาดสามรางวัลใหญ่นะคะจากเวทีคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ยแหละค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภูมิกับนะคะนี่น้องออกแบบได้นำหญิงพี่อุ๋มอภาษิริ
เนี่ยได้ รางวัลแรกในชีวิตเลยนะคะกับสมทบหญิงค่ะโอ้ย ค่ะ
ซึ่งนะคะคุณเต๋อนวพลเนี่ยค่ะบอกว่าก็แฮปปี้มากค่ะ
แต่เรื่องที่จะเอาภาพยนตร์ไปเดินสายต่างประเทศเนี่ยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอิตาลีเอ่ยฝรั่งเศสเอยเนี่ยต้องพักก่อนนะคะ
รวมไปถึงขอใช้เวลาอีกหนึ่งปีค่ะ
ในการที่จะทำหนังเรื่องใหม่มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ

หายเหนื่อยมากเพราะว่าตอนถ่ายเหนื่อยมาก
แล้วก็ดูดพลังนักแสดงเยอะมาก

รวมถึงที่บ้านแล้วก็แฟนคลับด้วยค่ะ
พี่บอกเขาเองแหละช่วยเปลี่ยนพี่หน่อย

เปลี่ยนอะไรก็ได้แล้วเขาก็เต็มที่เลย
แล้วเราก็สนุกมากในการที่แบบถูกเปลี่ยนนะคะ
แล้วมันก็ทำให้ไอ้นี่อยู่ในมือของเราแล้ว

แต่ผมไม่ได้ไปก็ด้วยเรื่องโรคอะไรอย่างนี้

แล้วก็มีเดี๋ยวก็จะรีลีสที่ฮ่องกง

เหนื่อยเพราะว่าทำหนังแบบสามปีติดเลยครับ

แล้วเดี๋ยวปีถัดไปอาจจะกลับมาใหม่